เหตุที่ครูสาวคนหนึ่งนอนอยู่ที่ห้องพักของตนเอง
แต่ว่าถูกคนร้ายเข้าไปหวังจะข่มขืน
มีการต่อสู้กันสุดท้ายถูกฆ่าปาดคอเสียชีวิต
และผู้ต้องหาเป็นเพื่อนร่วมหอพัก
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นผู้ก่อเหตุครับ
ในวันนี้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเดินทางไปจุดเกิดเหตุ
คือหอพักที่จังหวัดสระบุรี
ทำพิธีเชิญโดยวิญญาณคุณครูสาวท่านนี้
กลับไปที่บ้านเกิดตามความเชื่อ
และวันพรุ่งนี้ครับตำรวจก็จะมีการนำตัวผู้ต้องหาไปแถลงข่าว
แล้วก็ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ติดตามจากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
เกี่ยวหารปลดปล่อย วิญญาณของจุฬารัตน์โภวนาน กลับบ้านหอดบ้านหอดเฮียนร้อยเอ็ดพุนละ สาธุ เออ เสียงของพ่อที่กล่าวหลังนำพานใส่ดอกไม้ธูปเทียน
ทำพิธีเรียกดวงวิญญาณของลูกสาว

สร้างความสะเทือนใจให้กับชาวบ้านที่ไปมุงดูเป็นอย่างมาก
รับศพของครูสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นครูอัตราจ้างโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
จากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ไปที่ห้องเช่าในซอยสุดบรรทัศน์แปด

ตามความประสงค์ของญาติ
โดยผู้เป็นพ่อแม้จะเสียใจมากเพียงใด

เพราะหวังว่าจะให้เจ้าที่เจ้าทาง
เปิดทางและปล่อยดวงวิญญาณของลูก
ให้เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับครอบครัว

และฆ่าปาดคอจนเกือบขาด
ขณะที่แฟนนุ่มของผู้ตาย
กลั้นความรู้สึกสูญเสียเอาไว้ได้
กล่าวว่าเป็นความผิดของตัวเอง
ที่ไม่สามารถดูแลแฟนสาวได้
เช้าวันที่สองกรกฎาคมที่ผ่านมา

หลังแฟนนุ่มโทรศัพท์ไปหาเพื่อนของผู้ตาย

ตำรวจได้รับแจ้งเหตุและเข้าตรวจสอบ

ถูกปาดจนเกือบขาด
และมือมีบาดแผลถูกบาดเป็นทางยาว
ตำรวจพบมีดยาวประมาณหกนิ้ว

ขณะที่คำให้การของพยานระบุว่า
ได้ยินเสียงคนร้องประมาณช่วงตี๓

ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะอยู่บริเวณใกล้กัน
ฉวยโอกาสที่เหยื่อนอนอยู่ในห้องเพียงลำพัง

ทำให้สามารถปลดกรอนเข้าไปได้

เรียนจบและไปทำงานเป็นครูอัตราจ้าง
ที่จังหวัดสระบุรีนานสามปีแล้ว
และได้อาศัยอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้มาตลอด
เนื่องจากมีเพื่อนสนิทพักอยู่ด้วย

จะเกิดเหตุการณ์ร้ายเช่นนี้ขึ้น
นะครับดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าคนที่ตายไปแล้วหรือเสียไปแล้วไม่สามารถที่จะฟื้นได้แต่คนที่กระทำผิดนะครับต้องรับโทษให้ หนักแล้วก็ให้มันสมควรที่
กับน้องผมเสียไปด้วยครับ
ล่าสุดตำรวจจับนายชาตรีร่วมสูงเนิน

และสารจังหวัดสระบุรีได้ออกหมายจับ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แอบชอบผู้ตายมานานแล้ว รอจนสบโอกาสจึงลงมือก่อเหตุ ซึ่งจากการตรวจสอบ
แล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
จะมีการแถลงความคืบหน้าทางคดีที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน